ว่าอะไรบ้างที่ควรมีไว้หน้าบ้าน จะทำให้เงินทองไหลมาเทมา
เขาบอกนำมาเสริมบริเวณหน้าบ้านแล้วเนี่ยจะส่งผลดีโดยเฉพาะน้ำค่ะ
หันหน้าเข้าตัวบ้านขวาธาตุไฟ ซ้ายธาตุน้ำดังนั้นเนี่ยฝั่งซ้ายมือควรจะมีน้ำค่ะนะคะ
และน้ำก็จะส่งเสริมส่งผลให้มีความเคลื่อนไหวทางการเงินที่ดี เรื่องร้ายๆจะไม่เกิดขึ้นค่ะ
ส่วนที่สองนะคะใครหลายคนค่ะนะคะโดยเฉพาะอยากเลี้ยงปลาคาร์ฟ
อยากจะมีบ่อปลาคาร์ฟแต่เราเองไม่สามารถมีวินัยขนาดนั้นได้
หรือเราเองไม่สามารถที่จะแบบให้อาหารได้หรือดูแลได้นั่นเองนั้นหาภาพนะคะ
หรืออาจจะเป็นบ้านอาจารย์ตอนนี้อาจารย์ได้ทำปลาคาร์ฟถึงแปดตัวด้วยกันนะคะ
ถ้าไม่ใช่ปลาคาร์ฟนะคะ เป็นปลาทองได้คือเป็นปลาที่มีมงคลได้นะคะ
ปลาหางนกยูงเล็กไปนะคะใครยาวมาวาดนะคะไม่ดีนะคะ
นั้นหาปลาที่มีความเป็นมงคลมีชื่อต่างๆที่มันมีเสริมความเป็นห่วงจุ้ย
ถือว่าดีค่ะแล้วสังเกตค่ะสัญลักษณ์ปลาของอาจารย์เนี่ยเป็นปลาคาร์ฟ
และไหว้เข้ามาในบ้านเท่านั้นเองดังนั้นการเงินก็จะไหลเข้า
ความสุขความเจริญก็จะไหลเข้าค่ะ ถัดมานะคะ ปีนี้เป็นปีวัว สองพันหกสิบสี่ ค่ะ
หาครอบครัวของวัวนะคะ มาวางไว้ตรงบริเวณหน้าบ้านค่ะ
หันหน้าของวัวเดินเข้าบ้านก็เปรียบเสมือนเดินการเงินเดินการงานเดินความสุขเข้ามาค่ะ
และปีวัวปีนี้อย่างที่อาจารย์บอกค่ะเราลดอารมณ์ของปีวัวร้อนเนี่ย
เมื่อเขามาเจอบริวารเขาอยู่หน้าบ้านเราเนี่ยจะส่งเสริมส่งผลให้เราเนี่ย
ใจเย็นและเงินเย็นก็จะเข้ามาหาเราค่ะ มีวัวและต้องมีอ่างน้ำนะคะ
หนึ่งอ่างวางไว้สำหรับวัวได้ทานได้ชิมในตามความเชื่อของคนโบราณค่ะ
มีต้นไผ่หรือต้นหน้าวัวค่ะหนึ่งต้นมาวางตรงบริเวณใกล้กับฝูงวัวฝูงนี้ค่ะ
จะส่งเสริมส่งผลที่ดีนะคะ ให้สำหรับบ้านที่อยู่อาศัยค่ะ
และที่สำคัญนะคะ อันนี้เป็นคำถามเยอะมากนะคะ
จากผู้ชมทางบ้านกันหรือใครที่ inbox มาถามอาจารย์ไฟเกี่ยวข้องไหมครับ
บริเวณหน้าบ้านเขาบอกไฟหน้าบ้านโดยเฉพาะไฟที่อยู่อาศัยนะคะ
ควรจะเป็นไฟสองดวงนะคะเป็นตัวเสริมบริเวณหน้าบ้านค่ะ
เพราะไฟเลขคู่เหมาะสำหรับครอบครัวแต่ถ้าเกิดเป็นธุรกิจการค้า
ควรจะเป็นไฟสามดวงนะคะถือว่าจะดีค่ะ
เขาบอกปีนี้ให้หาพรมสีเขียวนะคะ มาวางไว้ตรงบริเวณหน้าบ้านค่ะ
พรมเป็นตัวดักทรัพย์อีกหนึ่งสิ่งที่ตามความเชื่อของคนโบราณโดยเฉพาะคนจีนค่ะ
ด้านหน้าบ้านจะมีพรมในสีแต่ละปีที่แตกต่างกันปีนี้แนะนำสีเขียวนะคะ
สีเขียวจะเหนียวซับค่ะจะมีเงินมีงานมีสิ่งต่างที่ดี
ลองหามาเสริมดูนะคะ ดังนั้นเนี่ยทุกภาพรวมที่อาจารย์บอกมานะคะ
ต้องหนึ่งความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญนะคะฮวงจุ้ยรักในความสะอาดค่ะ
ถ้าความสะอาดมาเป็นอันดับหนึ่งแน่นอนอะไรก็จะดีขึ้นนะคะ
ส่วนที่สองของแตกหักแตกร้าวสิ่งต่างไม่ควรจะเก็บไว้นะคะ
เพราะว่าของแตกหักแตกร้าวก็เปรียบเสมือนการแตกแยกเลิกลาหย่าล้าง
ไม่ควรจะอยู่ตรงบริเวณหน้าบ้านเลยนะคะต้องระมัดระวังค่ะ
ส่วนต้นไม้ใครที่ปลูกต้นไม้จำไว้นะคะ
ต้นไม้เนี่ยตายไม่ได้เลยนะคะ อันไหนตายเปลี่ยน อันไหนตายเปลี่ยน
อย่าให้มีการตายคาบ้านของต้นไม้จะส่งเสริมให้เงินไม่เข้า
ต้องระมัดระวังค่ะดังนั้นภาพรวมของฮวงจุ้ยบริเวณหน้าบ้านนะคะ
เอาง่ายเคล็ดลับดีๆคืออะไรที่เสียซ่อมบำรุงกลับมาให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองค่ะ
ทุกทริคที่อาจารย์บอกมานะคะเป็นทริคที่แก้ไขได้ปรับกันได้
เพื่อความสบายใจของตัวเองค่ะ ศาสตร์ของอาจารย์มีพุทธคุณเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือมานะตนค่ะ